อีกหนึ่งประเด็น สำคัญวันนี้หลายคนสงสัย ว่า มีโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ไทยแล้วหรือ และมีการ ประถมก็ ราย งานการ
เดี๋ยวเรามีคำชี้แจงเรื่องนี้นะคะหลายคนกังวลใจ
คือมีสื่อของประเทศอังกฤษแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นสื่อแท็บลอยที่ไม่ใช่สื่อหลักนะคะ
ก็รายงานว่าพบโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ไทย
คือมีการนำเสนอข่าวในลักษณะที่ว่าสำนักงานสาธารณสุขอังกฤษ
ยืนยันการพบเชื้อโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่เป็นการกลายพันธุ์
ที่มาจากประเทศไทย ชื่อเต็มอย่างเป็นทางการก็คือ
ซึ่งไวรัสสายพันธุ์นี้ถูกพบครั้งแรกที่ประเทศไทย โดยคนที่เดินทางมาจากอียิปต์ค่ะ
เบื้องต้นพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ดังกล่าว หนึ่งร้อยเก้า ราย
แล้วกระจายไปทั่วสหราชอาณาจักร ซึ่งเชื้อสายพันธุ์ดังกล่าว
ได้รับการระบุว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่า โควิดสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์นี้
มันรุนแรงขึ้นไหม มันลดประสิทธิภาพของวัคซีนไหม
ซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขอังกฤษกำลังทำการทดสอบในห้องปฏิบัติการ
เพื่อศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบและทำความเข้าใจกับสายพันธุ์นี้ให้ดียิ่งขึ้น
ข้อความที่เล่าไปเป็นข้อความที่สื่อในอังกฤษได้มีการเผยแพร่นะคะ นี่ค่ะ ครับ
โอ้โหแต่หลายคนก็กังวลนั่นแหละ ยิ่งใช้คำว่าโอ้โห ใช่ค่ะ
สายพันธุ์ไทยอย่างนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมครับนายแพทย์ธิรวัตรเหมจุธา
ท่านภูมิในการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยคุณหมอธีรวัตรเนี่ยบอกว่า
เรื่องที่สื่ออังกฤษบอกว่าตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุ์ไทย
เริ่มแพร่ระบาด ในอังกฤษอะไรเนี่ยนะครับโดยข้อความเนี่ยบอกว่าสาย
พบในไทยตั้งแต่แรกจากนักท่องเที่ยวชาวอียิปต์และในประเทศอังกฤษ พบว่าสายพันธุ์ใหม่ของไทยนี้ตรวจพบใน หนึ่งร้อยเก้า รายปะปนกับสายอังกฤษ แล้วก็สายพันธุ์อินเดียที่เพิ่มมากขึ้น
๔๓๖๓พบในไทยตั้งแต่แรกจากนักท่องเที่ยวชาวอียิปต์และในประเทศอังกฤษพบว่าสายพันธุ์ใหม่ของไทยนี้ตรวจพบใน๑๐๙รายปะปนกับสายอังกฤษแล้วก็สายพันธุ์อินเดียที่เพิ่มมากขึ้น
เนี้ยขยายผลไปถึงเรื่องของการพบสายพันธุ์ต่างๆที่เจอคนที่เดินทางมาที่ประเทศไทย แต่ว่าเขายังไม่ได้เข้าประเทศไทยนะฮะเอกสารเนี่ยที่เขาเผยแพร่กันเนี่ยแล้วก็เอาไปอ้างอิงเป็นข้อมูลแล้วสื่ออังกฤษเผยแพร่ ค่ะ
โดยได้ชี้แจงข้อที่จริงบอกว่าผู้ที่ติดเชื้อคนนี้เนี่ยคือความจริงแล้ว
ถ้าจะไปเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ไทยเนี่ยคงไม่ได้ ค่ะ
เนื่องจากผู้ติดเชื้อคนนี้เขาเป็นคนอียิปต์
เป็นผู้ช่วยนักบินนะฮะอายุสามสิบสามปีเป็นผู้ชาย
เดินทางมาถึงไทยยี่สิบหกมกราคม
มีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า ตรวจเนี่ยยี่สิบเก้ามกราคมนะฮะ
แล้วผลเนี่ยก็ออกมานะครับ ปรากฏว่าเขาติดโควิดสิบเก้า
ทีนี้พอติดเนี่ยเขาจะต้องมีการถอดรหัสสายพันธุ์นะฮะ
มันก็ถูกจัดชั้นอะไรต่างนานามีจุดหนึ่ง

รักษาจนหายสิบหกกุมภาพันธ์เขาก็เดินทางออกจากประเทศไทยไป
ไม่ได้ออกมาจากการรักษาตัวเลยนะคะ
ไม่ได้ออกมาภายนอกในประเทศไทยเลย
เขาก็กลับไปทีนี้ก็ไม่รู้ยังไงแหละ
เขาก็ไปพบเรื่องของการตรวจสอบว่ามีคนที่ติดเชื้อ
แล้วก็รหัสมันออกมา ซีจุดสามหกจุดสาม อะไรประมาณอย่างนี้

ปรากฏว่ามันไปเจอไปพบว่ามันตรงกับชายชาวอียิปต์

ก็เลยไปพูดกันประมาณว่าไปให้ข้อมูลว่านี่คือสายพันธุ์ไทย
เพราะมันไปพบเหมือนกับที่เวลาเจอเขาสายพันธบราซิล
สายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ว่าไปพบที่แรกที่ไหนก็แค่นั้นเอง

แต่ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้มีโควิดสิบเก้าสายพันธุ์ไทยระบาดไปทั่วอะไรประมาณนี้
อันนี้ไม่ใช่นะฮะ เป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะคะอืม

เดินทางมาจากอียิปต์
ว่ามันควรจะเรียกสายพันธุ์ไทยเปล่านะครับ

ข้อเท็จจริงคือสายพันธุ์นี้มีอยู่หลายประเทศทั่วโลกนะครับ

ถ้าประเทศที่ตรวจพบแล้วแล้วนี่ไม่ได้ตรวจพบในชุมชนนะครับคือ
คือต้องเรียนอย่างนี้มีคนพูดบอกว่าตรวจพบที่ไหนก็ตั้งชื่อที่นั่น
อันนั้นถูกในกรณีที่พบในชุมชนที่นั่นนึกออกไหมครับนะฮะถ้าเขาถ้า
ไอ้นี่มันตรวจพบเจอที่ที่บ้านเราจังหวัดไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็ตั้งมาเป็นสายพันธุ์ไทยอันนี้อันนี้โอเคครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
แล้วถึงตรวจพบสายพันธุ์นี้
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้นะฮะ ค่ะ
เพราะว่านักข่าวได้เจอพลเอกประยุทธ์นะครับ
ท่านก็บอกว่าโควิดมันก็มีทุกสายพันธุ์นั่นแหละถ้ามันจะเกิดนะ
เราก็รักษากันไปหรือว่าฉีดวัคซีนกันป้องกันกัน

ขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวิรากูล
วันนี้ก็พูดถึงเรื่อง วัคซงวัคซีนอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าคนก็สงสัยกันเยอะว่าเอ๊ะวัคซงวัคซีนพวกนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่าง
การมงการเมืองการแบ่งสรรปันส่วน
พักร่วมรัฐบาลหรือว่าในจังหวัดต่างอะไรหรือเปล่า

ไม่มีอะผมเข้าใจกันหมดทุกประการผมยืนยันตรงนี้นะต่อหน้าเขาเนี่ยนะ
เมื่อวานผมก็คุยกับกับประชาธิปัตย์กับใครอะ

ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันมีปัญหาเพราะมีคนยุยังตะแคงรั่วอยู่แถวนี้

การจะปรับเปลี่ยนต่างๆผมก็ปรับเปลี่ยนตามข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข
ว่าอะไรมันดีกว่าอะไรมันใช่อะไรไม่ใช่อะไรต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์
ผมก็ฟังทั้งในส่วนของกระทรวงมหาทัยที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนในระดับจังหวัดต่างๆ
ทางด้านนี้ก็ทางสอททั้งหมดก็เข้าข้อมูลเข้าที่สบค.

ผมจะไปสั่งอะไรเรื่อยเปื่อยได้ไหมอะ

ผมบูรณาการให้ทำได้ขจัดปัญหาอุปสรรคทุกประการ นั่นคือหน้าที่ของผม อะ ไล่ให้ฮะโควิดสิบเก้าตอนนี้ครับ ค่ะ นะคะก็เลย ยืนยันว่าไม่มีโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ไทยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขามีการเขียนว่า Thailand x Egypt มันก็จะคล้ายๆกับที่ญี่ปุ่นก่อนหน้านี้มันมีญี่ปุ่น x บราซิลอัน ครับ
นั้นน่ะคือสายพันธุ์บราซิล มันก็น่าจะเทียบเคียงกันแบบนี้ ครับ ประมาณอย่างนั้นนะ